ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับก็มีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีการไล่ยิงกันบนถนนสายนาแคด้านหน้าสนามชนโคบ้านนาบินหลา
พื้นที่หมู่สองตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองตรังนะครับ นายกัมปนาทหัวหิน
เขามีฉายานะครับฉายาคืออาร์ตทุ่งควรอายุสามสิบสามปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกโม่จุดสองสองนะถูกยิงเข้าที่หน้าท้องที่สะโพก
ท้องน้อยเข่าซ้ายต้นแขนซ้ายกลางแผ่นหลัง
เอาเป็นว่าทั่วตัวรวมแล้วสิบกว่านัด บาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยแล้วปั๊มหัวใจกันแล้วนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิต มีเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุ
บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่แบบชะลอความเร็ว
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับหลายนัดด้วยกัน
ออกมาดูพบว่ามีคนถูกยิงนอนจมกองเลือดนะครับก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมีคนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะครับตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องชื่อนายสักกรินสุดภัย
อายุยี่สิบเจ็ดก็ไปตามมาจนเจอนะครับแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำ
ซึ่งนายสักกรินที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลแบบนี้ครับอ๋อนายสักกรินเป็นคนขี่
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเขามานะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเมื่อคืนนี้มากันสองคนนะนายสักกรินเป็นคนขี่ผู้ตายนะครับ
ก็คือเสืออาร์ตทุ่งควรเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายนะครับมาจอดรถในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งห่างจากบ้านของคนที่ให้ข้อมูลมาสักครู่แค่สามเมตร เพราะตรงจุดเนี้ย
เขานัดหมายกับคนคนหนึ่ง บอกว่าให้เขามารับเงิน ให้เขากับผู้ตายมารับเงินตรงนี้
พอมาถึงปุ๊บผู้ตายก็ลงไปแล้วก็คุยโทรศัพท์กับคนที่นัดหมายกันไว้
ว่าเออมาถึงแล้วนะไหนอยู่ตรงไหน ให้มารับเงินกันเนี่ยนี่ฮะนายสักกรินเขาก็ยังอยู่บนรถ
ปรากฏว่าตอนที่จอดรถติดเครื่องแล้วก็รอ ผู้ตายลงไปคุยเนี่ยนะครับ
เหมือนกับว่าคนร้ายบอกให้ผู้ตายเดินไปรอตรงแสงไฟหน่อย
เดินไปอีกนิดนึงตรงบ้านของบ้านคนที่มีแสงไฟอะ แล้วได้ยินเสียงผู้ตายพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
บอกว่ามากันสองคน พอพูดว่ามากันสองคนเท่านั้นแหละ เสียงปืนดังขึ้นเลยปุ้งปุ้ง
ปุ้งเลย เนี่ยฮะ หลายนัดอะ แต่กระสุนเข้าที่ร่างกายที่ตำรวจตรวจสอบเนี่ยสิบนัด
นะครับนายสักกรินนะครับพอเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยนะฮะ
แต่ว่าเขาเห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามองไปตามเสียงปืนเห็นว่าลูกกระสุนมาจากฝั่งป่าสวนปาม
อยู่ตรงข้ามบ้านของชาวบ้าน แต่ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยมีกี่คนแต่รู้ว่าซุ่มยิงอยู่แน่นะครับ
คนร้ายก็ยิงจน เสืออาร์ตทุ่งควรนายกัมปนาทเนี่ยล้มลงนะครับส่วนนายสักกรินก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป
เขาบอกว่าเขาหนีไปบ้านญาติก่อนนะแล้วก็บอกว่าถูกไล่ยิงมาจนมารู้ตอนหลังว่านายกัมปนาศ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขาเสียชีวิตแล้วก็เสียใจแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไร
ทำไมคนร้ายต้องทำพี่เขาแบบนี้อันนี้นายสักกรินบอก
ส่วนที่เกิดเหตุวันนี้ยังมีร่องรอยของกระสุนนะครับ

สุนเนี่ยไปทะลุฝาผนังบ้านของชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับมีรูอยู่สามรู
ตรงจุดนี้นะครับคาดว่าจะตรงกับจุดที่คนร้ายบอกผู้ตายบอกว่าขยิบมาหน่อย
เยิบมาหน่อยเนี่ยนะ พอยิงเข้าไปก็เลยไปโดน บ้านของเขาด้วยเจ้าของบ้านบอกว่าเสียงปืน
ที่ได้ยินก็ค่อนข้างเบาอะตอนแรกยังไม่เอกใจพอได้ยินเสียงดังซ้ำหลาย
ครั้งก็รู้ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่
ของผู้ตายบอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษออกมานะครับเป็นคดีปล้นทรัพย์พ้นโทษมาได้ประมาณสองเดือน
แล้วที่ผ่านมาลูกชายก็ต้องโทษมาหลายคดี ออกมาเที่ยวเนี้ย ค่ะ
ลูกชายบอกว่าจะปรับตัวจะกลับตัวจะทำงานไปรับจ้างเป็นช่างเชื่อมเหล็ก
บอกว่าจะเป็นคนดีพูดอยู่เสมอว่าจะหาเงินมาเลี้ยงแม่นะ
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ตำรวจคาดว่า อืม
น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามรายทางว่าไอ้จุดที่คนร้ายซุ่มอยู่
มันจะมีกล้องวงจรปิดพอเห็นไหมว่าเป็นใคร อืมนะคะ